รอบ สิบสอง ปีเราทวงแชมป์กลับมาแล้วก็ถือว่าเป็นหยาดเหงื่อที่มันเหนื่อยมากนะครับ
กดดันนะครับหลังจากที่เรานั้นไม่ได้แชมป์มานานแล้วก็เป็นสายเลือดใหม่ที่วันนี้กลับไปสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งนะครับ
ก็เก่าขึ้นมาแต่ว่ามันคงไม่ง่ายครับว่าหลายชาติก็อยากจะเอาชนะไทยนะครับ
แต่ว่ามันมีคำหนึ่งครับคำว่าอย่าย่อท้อเมื่อสองปีก่อนทำให้นักเตะทีมชาติไทย
นั้นสามารถเถลิงบรังแชมป์ในครั้งนี้ได้นะครับติดตามได้จากรายงานครับ
อย่าย่อท้อ นี่คือพระราชดำรัสจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้ส่งให้กำลังใจต่อทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ในเกมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพัน
รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย

เมื่อทีมชาติไทยได้ทราบว่าพระองค์ได้พระราชทานกำลังใจ
ทำให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งอยู่ระหว่างการแข่งขัน

จนสุดท้ายทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์ได้อีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี
นายเกษมจริยวัฒน์วงศ์ผู้จัดการทีมชาติไทยในตอนนั้นที่รับโทรศัพท์จากรองราชเลขาธิการ เชิญพระราชกระแสที่พระราชทานกำลังใจ
แก่นักฟุตบอลทีมชาติไทยมาว่า อย่าย่อท้อ
เพราะพระองค์กำลังทอดพระเนตรอยู่ขณะที่รักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช
และหลังจากได้รับกำลังใจ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็สามารถยิงประตูได้ทันที และคว้าแชมป์กลับสู่ประเทศไทยได้อีกครั้ง
ขณะนั้นฟุตบอลไทย ถูกนำไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ช่วงที่พักครึ่งเนี่ย
ก็ได้ได้ทางสำนักราชวังก็ได้ราชเลขาก็พยายามโทร
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างที่นักฟุตบอลกำลังแบบว่าคิดว่าจะยังท้ออยู่
ก็พยายามที่จะรีบ ปลุกปลอบนักกีฬานะครับออกมาก็พยายามจะโทร
โทรไปเนี่ยมือสั่นด้วยอะไรด้วยนะฮะก็ไม่สำเร็จ
ก็เลย วานให้คุณหมอชนินซึ่งนั่งอยู่นะครับให้ช่วยกดให้ช่วยหมุนให้
พอหมุนติดก็ได้พูดว่าทางราชเลขาก็ได้แจ้งว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรง ให้ ให้พรว่าอย่าย่อท้อนะครับ
ให้ให้กำลังใจนะครับแล้วก็พอได้พูด ก็ได้ประตูแรกเลย นะครับ
และในขณะที่ได้พูดต่อไปอีกสักสองสามประโยคนะครับ
ก็ยิงประตูที่สองอีกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่

ให้นักฟุตบอลทุกคนมีพลังกายพลังใจสู้ต่อในครึ่งหลัง
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มาหนึ่งแล้วก็ได้มาสอง
นับว่าเป็นมหากรุณาธิคุณล้นพ้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญจากก้อนดิน
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพัน
ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
ภายใต้การคุมทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ด้วยหน้าที่ที่จะต้องนำทีมชาติไทยสู้เพื่อประเทศชาติ
ยังคงทุ่มเทกำลังกายกำลังใจอย่างเต็มที่ในการฝึกซ้อม
เพราะเป้าหมายในการที่จะป้องกันแชมป์คงไม่ใช่เรื่องง่ายของทีมชาติไทย
แต่ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้เคยพระราชทานกำลังใจจนสามารถคว้าแชมป์มาได้ในครั้งที่ผ่านมา
และในวันนี้แม้จะไม่มีพระองค์อยู่แล้ว แต่ทุกๆคนก็เชื่ออยู่เสมอว่า
พระองค์ยังทอดพระเนธและพระราชทานกำลังใจอยู่บนสวงสวรรค์
วันนี้ก็เหมือนกับพวกเราตั้งใจนะครับ
อยากแสดงเขาเรียกว่าความอาลัยต่อพระองค์ท่าน
แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ท่าน
เราก็เลยอยากแปลอักษรนะครับ
แล้วก็ทุกคนนะครับมีความสำนึกนะครับ
แล้วก็ต้องการอยากจะให้แฟนบอลชาวไทยรับรู้ว่านะครับ
พวกเรารักพระองค์ท่านเหมือนกับทุกคนรักพระองค์
ภารกิจของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในครั้งนี้แน่นอนว่าเป้าหมายคือการคว้าแชมป์
เพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า และชาวไทยทุกคนที่รอคอยให้กำลังใจ
แม้มีอุปสรรคที่ขวางกั้นไว้แต่ทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปได้
เพียงนึกถึงคำที่พระองค์เคยรับสั่งไว้ว่า อย่าย่อท้อ